นอนครั้งนี้ขอคว้านางเอกหน้าสวยขวัญอุสามณีค่ะมารับบทนางเอก
ของเรื่องนะคะประกบคู่กันกับนี่เลยไม้วริสค่ะหลังจากที่ผันตัว
เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
มาพร้อมกับทีมนักแสดงมากฝีมือมากมายเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะพี่ชอตพี่เอสแล้วก็น้องขวัญนี้นะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็เคลียร์ใจกันไปเลยนะฮะ

ตอนที่ขวัญมาร่วมงานแล้วก็เกิดปัญหา
สื่อสารกันผิดพลาดจนเป็นดราม่า

ไม่ติดใจเรื่องเก่าตอนนี้เดินหน้าลุยงานค่ะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ที่มีข่าวออกมาเรื่องของละคร

ตรงพี่เองอะค่ะพี่ว่าพี่น้องคงรู้จัก
พี่ไม่ได้เป็นคนที่มีความติดข้องอะไร
ยึดติดอะไรกับใครใดทั้งสิ้นนะคะ
สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืออยากทำงานให้มันดีที่สุดนะคะ
ก็ได้มีโอกาสพูดในส่วนของด้านขวัญนะคะ
คือเรื่องข่าวอะค่ะขวัญไม่ได้ไม่สบายใจ
แต่สิ่งที่ทำให้ขวัญไม่สบายใจคือตัวพี่ชอตกับพี่เอส

แต่ว่าความข้างในใจของเราขอให้แบบพี่ชอตกับพี่เอสเข้าใจตัวตนเราก็พอ
เรื่องงานที่คาใจก็เคลียร์กันไปนะคุณผู้ชมนะ
นอกจากนี้ค่ะขวัญก็ได้เผยถึงเรื่องหัวใจ
หลายคนอยากรู้ตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ
ความรักกับหนุ่มนอกวงการตอนนี้เห็นบอกแฮปปี้ดีค่ะ
ส่วนเรื่องที่คุณแม่บอกกับพี่นักข่าวว่าตอนนี้ไฟเขียวเลย
พร้อมให้ลูกสาวสละโสดเนี่ยจริงหรือเปล่านะ

คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ก็ขอรอจังหวะแล้วก็โอกาสที่พร้อมจะเปิดตัวพร้อมประกาศแต่งงานไปเลย
ลูกสาว ค่ะก็ดี
เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เปิดตัวเลย ใช่
สวมแหวนเลย มางานเลย ปาร์ตี้เจ็ดวันเจ็ดคืน ปาร์ตี้เจ็ดวันเจ็ดคืน
พี่แจ๊กกะลินก็เตรียมแล้วนะคะเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะหนูค่ะ

คุณผู้ชมว่าไหมอาจจะเป็นสีผมใหม่เนาะนะคะ

เชื่อแน่ว่าน้องกลับมาคราวนี้ปังแน่นอนเรื่องนี้